เด้งไปเด้งมาแล้วก็งานเข้าเลย

ลำยองหนองหินห่าวคุณผู้ชมจำได้ไหมคะ

เอาผัวไปเถินเอาผัวไปเถิน

เรื่องมันไม่จบนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเกลียนคีย์บอร์ดคนนั้นตามไปด่าคนอื่นอีกค่ะ
ไม่ยอมหยุดพฤติกรรมแบบนี้นะคะ
ซึ่งคุณลำยองหนองหินหาวก็เล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังว่า
นับตั้งแต่ตามตัวคู่กรณีรายนี้เจอนะคะ
ต้องมาเคลียร์กันต่อหน้าตำรวจเลยล่ะค่ะ
ตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ

ก็พาคุณแม่มาขอโทษเธอถึงบนโรงพักค่ะ

โดยคู่กรณีสัญญาว่าจะไม่วุ่นวายคุกคามเธออีกค่ะ
แต่ปรากฏว่าผ่านมาไม่กี่เดือน

กลับมากับพฤติกรรมแบบเดิมแล้วค่ะคุณผู้ชมสดร้อนเลยค่ะ
คอมเมนต์ด่าน้องหนามเตยค่ะด้วยถ้อยคำหยาบคายค่ะ
คุณลำยองถึงกับเอ่ยปากเลยว่าสงสัยจะแก้ไม่หายจริงค่ะ
แล้วก็ฝากเตือนไปยังนักเลงคีย์บอร์ดรายนี้เลยนะคะว่า

รอบนี้เธอไม่ยอมแน่นอนเธอจัดจัดการจัดเต็มเลย
อันนี้มันน่าจะแก้ยากตามนิสัยและ สันดาลของน้อง

ขนาดดำเนินคดีเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแล้ว
ก็ยังไม่เลิกนิสัยนี้นะก็ไม่รู้จะทำยังไง

แต่เขาด่าคนอื่นเขายังไปด่าคนอื่นละลานคนอื่นอีก
ถ้ามาด่าอีกนะคะก็คือก็จะดำเนินคดีอีก

นี่ไงคุณผู้ชมสงสัยไหมคะใครนั่งอยู่ข้าง
เป็นคำแรกที่ที่ฉันถามคุณแจ๊คว่าอุ๊ยพี่แจ๊คผู้ชายข้างหลังเป็นใครเหรอ?
ชื่อน้องหนึ่งนะคะสุภโชคค่ะเป็นลูกบุญธรรม
คืออย่างที่ทราบไปนะคะคุณลำยองหนองหินห่าวเนี่ยเขาแต่งงานไปแล้วนะคะ
เมื่อปลายปีก่อนนะคุณผู้ชมต้องถามกันหน่อยนะคะว่าวางแผนเรื่องมีทายาทหรือยังนะคะ
คุณลำยองบอกเลยนะคะว่าอยากมี
จริงก็ใช้วิธีตามธรรมชาตินี่แหละค่ะแต่ยังไม่สำเร็จ
ก็คิดเหมือนกันนะคะว่าจะไปพึ่งคุณหมอค่ะ
แต่ว่าอย่างที่ทราบช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ
หากมีลูกตอนนี้ก็อาจจะยังไม่สะดวกสักเท่าไหร่ค่ะ

เพราะอย่างที่บอกไปค่ะมีลูกบุญธรรมอยู่นะคะ

ดิฉันจองไว้เลยนะคะหนู

จองสัมภาษณ์เนาะจองสัมภาษณ์

เห็นบอกว่าแววมาตอนนี้นะคะมีละครหลายเรื่องนี้ติดต่อไปเล่นแล้วนะ

จริงพี่แจ๊กกะรีนต้องรีบจองเลยนะคะ
เอาผัวไปเถินเอาผัวไปเถิน
แต่ยังไม่มีผัวไม่ต้องเทินแต่ก็รอน้องหนึ่งได้นะจ๊ะ

วันนี้จบดีขอตบมือให้หน่อย
สุดยอดเลยแจ๊กกะลีนนะคะ